จะเต้นคนเดียวให้เรานั่งเฉย ซ้อมไม่เต้นล่ะ
ไปเต้นเดี๋ยวเราได้กึ่มๆก่อน เจ๊ใหญ่ไม่ยอมเต้น มีต้องมีต้องมี
วันไหนมีไมค์ที่มือเขาเต้นยับเลยนะ เต้น

แยกแยะ โป๊ะ แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม

สิบสี่ นี่ไงอยู่กันพ่อแม่ลูก

พูดไปพูดมาเมื่อเดือนเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยเราก็มีการพูดกันถึงเยอะเหมือนกัน

ใช้ทั้งอูเบอร์วันนี้เราใช้อูเบอร์ทั้งอูเบอร์อีท
อูเบอร์อีทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณต้องรู้ว่าอูเบอร์อีทไม่ว่าอาหารอันไหนอร่อยอร่อย
บริเวณรอบรอบบ้านคุณ

วันนี้แกรปของกินเนี่ยเคยสั่งมาจากเอ่อ
เยาวราชขนมปังที่ต้องไปต่อคิวกัน

ร้านอะไรเด็ดดังรอบบริเวณบ้านของคุณเนี่ย

เหมือนในนั่นไงเหมือนในนั่นไงครับคุณมดดำวันนี้

ระยะทางของรถมันวิ่งมาถึงที่ไหน ได้แล้ว เท่า ไหร่อะไรเงี้ย

ที่คุณบอยทะกลเกียจล่าสุดคุณบอยทะกลเกียจเขามีปัญหาเห็นไหม

แพงไหมแพงไหมค่าส่งแพงไหม ของฉันนะ อยากกินยำแหนม อยากแหนมซอยซอย ไม่แพง เออ
เพชรบุรีซอยห้า ป้าแหนมอร่อยมาก ซื้อสองชุด ชุดละหกสิบ ร้อยยี่สิบ มาส่งถึงบ้าน ค่าส่งสามร้อย อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า ถูก เป็นไง

อยากจะเอาคืน เอาของมือคืนไป นี่ไง

สิ่งที่เรามีอยู่ในแอปพลิเคชันแต่โอเคเขาบอกมันยังไม่ผ่านแม่อะไรก็แล้วแต่ อ่า
อ๋อเมื่อกี้คิดแพงเนอะ แพงอุ้ยแพงเดี๋ยวนี้แพงแบบแพงแบบลาก ก็
ให้ลองไปใช้อะไรที่เป็นแอปพลิเคชันใหม่ๆมันยังไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
คุณเป็นคนรักษากฎหมายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับคุณมดดำผมอยู่ใน
ทำไมคุณเป็นคนดีขนาดนั้น
ผมพยายามดีกับแท็กซี่ทุกคันนะ
เหมือนวันนี้ปัญหาแท็กซี่ที่คุณเจอมาคือ

แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้เพราะเธอไปยืนบอกตรงป้ายขาวแดงจะไปได้ไงล่ะ

ไม่ ไปเหมือน กัน จะ ไปเติมแก๊ส ตอนตีโบกโบกไปสิบคันเลยไม่ ไป เออ บอก
ครบรอบครบรอบบ้างรถติดบ้างบางทีระยะ ไปส่งรอบบ้าง
มันเป็นปัญหาที่คนเขาบ่นกันแล้วถ้าฝรั่งล่ะถ้าฝรั่งโบกล่ะ

เราเจอบ่อยที่สุดคืออะไรบางคนเจอแท็กซี่ดีก็โอ้โหดีสุด
ดีแบบว่าดีจริงเห็นอกเห็นใจ
บางคนก็จะเนกกระถีบจะบ่นตลอดเส้นทาง

มันเป็นปัญหารายวันนะฮะไม่จอดรับผู้โดยสาร
แล้วก็ขับรถอ้อมเส้นทางบ้างพูดจาลวนลามบ้าง
ยังเป็นประเภทที่หาทางออกกันไม่ได้ แล้วเคยเจอไหมแบบว่าแท็กซี่ชวนคุยไปเรื่อยๆอะครับ

เดี๋ยวก่อนไวเลสหล่น รุนแรงไปหน่อย โอ้ดวง

หนีบอยู่ตรงเนี้ย โหจะให้ฟังอะไรล่ะ

ถามคุณเช้าก่อนเคย เจอไหมเพราะพี่เช้าชอบเรียกแท็กซี่บ่อย อะไร
เจอสิเพราะว่าเขาถ้ายิ่งเขารู้จักเราเขาจะยิ่งชวนคุย
อย่างพี่พศเนี่ยทำงานวงการบันเทิงเขารู้จักอยู่แล้วมดดำเขารู้จักอยู่แล้ว
พี่เขาก็รู้จักเขาก็จะดีใจว่ามีดารามาขึ้นรถ
เขาก็จะชวนคุยเป็นไงบ้างครับคุณเช้าตอนนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง

แต่ฉันเลือกคุยฉันจะเลือกคุยถ้าแก่ๆฉันไม่ค่อยคุย ฉันจะหาทางเรา อ่านี่ไง
ก็มีหล่อคุณลองใช้ Uber ไงถึงบอก งั้นเลย ถ้าหล่อๆนะ ถ้าหล่อๆไม่ต้องมาชวนฉันคุยหรอก

เลือกเลือกคนเลือกคนขับเลือกอะไรหล่อๆนั่นเลย

นั่นแน่นะครับผม คุยจนถึงปลายทาง

ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีบริการใหม่ลองฟังดู
บางทีเนี่ยก็บอกว่าขึ้นแท็กซี่ไม่ต้องพูด

มันเป็นบริการใหม่ของทางโตเกียวเขาบริการแท็กซี่เงียบ
แท็กซี่เงียบนะ แท็กซี่อะไรนะ แท็กซี่เงียบ

เออ บ้า อ้าวเล่าสิแท็กซี่เงียบเป็นยังไงเดี๋ยวฉันพูดเกิน
เออเขาให้ฉันพูดนี่ ก็ใช่ไงก็เห็น
เดี๋ยวไวเล็ตตกเดี๋ยวอันนั้นตกเดี๋ยวอันนี้ตก
จนมันจะจบข่าวอยู่แล้วยังไม่เริ่มพูด
มีรถบริการรับส่งผู้โดยสาร สามร้อยห้า สามร้อยห้าสิบ คันในเมืองโตเกียวนะครับ
คือแท็กซี่เงียบนะแท็กซี่เงียบนะ
ซึ่งมีทุกอย่างเหมือนแท็กซี่ทั่วไป
แต่จะมีป้ายประกาศแจ้งให้ผู้โดยสารทราบว่านี่เป็นรถแท็กซี่เงียบ

คือทุกอย่างจะไม่มีการพูดคุยกับผู้โดยสาร

อร์ก็จะไม่ทักทายเลยนะ ไม่พูดไม่คุยไม่คุย เลยเลยถูก

โชเฟอร์เขาจะพูดทักทายกับผู้โดยสาร

อยู่ดีทั้งนั้นมันเงียบเกินหรือเปล่า
จะบอกว่า ไอ้แท็กซี่เงียบเนี่ยเขารับแต่คนใบ้ขับ อีบ้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โรคจิตคือ โชเฟอร์
จะมีหน้าที่เดียว ถามผู้โดยสารว่าจะไปไหน
เส้นทางที่ผู้โดยสารต้องการจะไป

แล้วก็จุดหมายปลายทางว่าจะไปที่ไหน
จะพูดได้มีเขาจะมีกล้องวงจรปิดติดไว้ในรถ
ก็คือว่าจะได้รู้ว่าเราไม่ออกนอกเส้นทาง

แล้วคนก็ตอบ แล้วพอ ถึงแล้วถึงแล้วครับ ฮะ

แต่ถ้าสมมุติจะมีกล้องเขาติดเลยนะ
ผู้โดยสารถ้าเบื่อสามารถคุยกับคนขับได้ไหมได้

ที่แบบที่ไปบังคับผู้หญิงพม่า

แล้วก็พอพอเสร็จโดนจับ

พอสุดท้ายแท็กซี่คนนั้นโดนจับ เออ

ผมจะไปรับใช้ชาติ

แต่เราลองมองย้อนกลับมาถึง

ระแวง หนึ่ง สาม ระแวงหนึ่ง สองหาว่าเขาหยิ่งอีกหาว่าเขาไม่มีมารยาทอีก

เราจะโดนอะไรไหม มันผิดปกติอืม
แต่บ้านเราอะไม่เป็นหรอกเพราะว่าด้านเราขึ้นไปนี่ก็ คนขับเงียบ ก้มหน้าเลย
แต่แอร์นี่ดังมากวังวังวังวังวังวังครับผม ไม่แอร์ดังไม่พอยังมี
กฎหมายนี้ผ่านขึ้นมาถ้าแท็กซี่ไม่ปรับถ้าแท็กซี่ไม่ปรับตัวเองอะ
หมายถึงว่าช่วงพักเที่ยงอาจจะกินแค่ข้าวสักการหนึ่ง
อยากจะได้รายได้เพิ่มคุณก็จะเอาเวลาช่วงชั่วโมงนึงที่พักเที่ยง

อย่างนี้เราต้องมีใบขับขี่ที่เป็นรถยนต์สาธารณะต้องรอก่อนต้องรอก่อน

เราถึงจะจะบริการได้แต่อย่าลืมนะ
ถ้าเราแบบว่าไปไปออกกฎหมายให้ Uber Uber ใช้ได้ Grab ก็

เราไม่รู้ว่าแท็กซี่ทั้งหมดนะมันมีทั้งดีและไม่ดี

มันดีทั้งดีไม่ดีแต่เราบางทีดวงซวยไงไปเจอคนไม่ดี
แต่บางทีเราเจอคุณลุงดีๆ เราก็แถมเงินให้

คนจะดีน้ำใจดีมีเยอะ
แต่ช่วงหน้านักร้องหนุ่มซ่อนรูปซุ่มคบนักธุรกิจหุ่นเฟิร์ม

นักร้องหนุ่มหรือพิธีกรซ่อนลูก

จะเป็นใครเดี๋ยวติดตามได้ช่วงหน้ากับโป๊แตกสักครู่เดียวฮะ อ่าเต้น

โดยครีมเปลี่ยนสีผมบีเกนวันพุช นี่พี่ ผมว่าเราไปสมัครร้านอื่นดีกว่า

ครับผมข่าวนี้นี่ขออนุญาตเลยพี่ชาว

เอาเป็นว่าเฉพาะเราเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมโป๊แตกนะ
รับรู้กันนะครับผมนะกติกาเดิมนะฮะ
เราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมทายกันเข้ามา
คิดว่าคนในข่าวเนี่ยเป็นใคร

ผมเป็นนุ่มนักธุรกิจหนุ่มในวงการบันเทิง
เป็นนุ่มหน้าใสแต่ภายในมีความแซ่บ
เปิดออกมาทีงี้สาวตะลึง
ส่วนอีกคนนึงเป็นนักธุรกิจหนุ่มหุ่นเลิศนะฮะ

ไม่จริงไม่รู้แต่มีคนเห็นไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน

เฮ้ยจริงเหรอ ฉันรู้
เขาเที่ยวกันแบบหนุ่งหนิงสวีทหวานกันสุดฤทธิ์เลย
พร้อมใจกันไม่โพสต์รูปในโซเชียลเพราะไม่ต้องการ
ให้ มีหลักฐาน บ้า แต่ไปโป๊ะ แตกเจอคนไงเธอที่ฮ่องกง

แต่เขาบอกว่าเนี่ย โป๊ะตรงที่เพื่อนยังไงรู้ไหม

ไม่ยอมบ้าอะไรคือตอนแรกเขาไม่ยอมถ่ายรูปลง

แล้วเจอใครไม่รู้เจอเดี๋ยว

นี่มากับใครเอามามาถ่ายรูปลงกับกู

เธอ โป๊ะไง

นี่ไงนะครับผมบอกแล้วว่าความลับมันไม่มีในโลก

นี่ไงแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวตัวแม่ด้วย

แล้วก็บอกว่าคู่นี้เนี่ยมักจะเห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่กันที่ฟิตเน็ต
ย่านที่ มีตึกสูงๆเยอะๆรถติด อืม

นะฮะเขาบอกว่าเขามีวิธีปิดบังนะคู่นี้

คือจะให้อีกคนเนี่ย ขึ้นไปสักขึ้นไปก่อน ทำเป็นเพื่อน

เขาใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันอีบ้า
แต่เขาไม่เดินคู่กันไง

ฉันกำลังนึกถึงหุ่นเขาสองคน
ว่าตอนเขาถอดเสื้อกอดกันนี่มันจะแค่ไหน

มันแน่นอกต้องยกออกนี่แหละ
อยากรู้เหลือเกินว่าเป็นใครคุณผู้ชมเดาออกไหมฮะ

ถ้าสองคนนี้คบกันสบายไปทั้งชีวิตเลยนะ

ทำไมมดดำไม่กล้าออกสาว เขารวยจริงเหรอ
เขารวยจริงเหรอ ไว้ไต่

ไม่ต้องพูดค่อย ใครๆก็ได้ยิน

เรื่องดิน ทา เรื่องดินทาขอให้บอก หลัง ตึกเราอะ เออ เหรอ
อีนี่เสียงอ่อนเสียงหวาน อะไรนะ ดีไม่ดีอีนักนักเธอ
ฉันไม่ได้ยิน นักร้องย้ายเข้าไปอยู่คอนโดเขาแล้วหรือเปล่า
จริงเหรอ แต่มันก็ไม่ผิดหรอกเขาก็รักกัน

เหมือนพี่พศมีผัวเอ้ามันก็เหมือนกันนะ
เป็นผัวติดจับได้ใบดำผัดหนึ่ง
ก็เหมือนบางคนแบบแอบชอบแอบชอบดาราแอบชอบอะไรแบบนี้
แบบชอบแบบออกชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยเด็กออกกำลังกายหุ่นฟิตๆแน่น

อยู่อุบลชอบเขามากเขาไม่เอา

ไม่ตอนแรกบอกว่า ลบลบไอจีมันออกทีนี้ ลบลบ ไม่ตามแล้ว อ่า อ่าอ่าอ่า
เผลอเอ๊ะนี่มันอยู่ไหน
อีนั่นเหรอแล้วเอ๊ะมันอยู่ไหนได้

อ้าวแล้วมดดำรู้ได้ไงอ๋อฉันตามมาแล้ว โอ้ย
คนนี้เขาไม่เคยใจร้ายหรอก เขาใจอ่อนเจอใครแบบ พูด จดหวาน เออ ยังไม่เคยถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ ถึงสิบนาที ตามมันอีกแล้ว แล้วเออแต่น้องแบบดู บายก็รู้จักกันเว้ย เออเขา สีกันเออ เออ รู้จักสี กันเลย สีกันเลย น้องคน นี้สีกันเลย นะฮะ
ระยะทางมันไกล ไม่มีไม่มีไม่มีอุบลไม่มีอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่ใช่เหมือนเธอนี่ โอ้ อะไรอุบลไงนี่เธอเงินรวยรวยระดับนี้ก็นั่งเครื่องไม่ นะ
ยังไม่รู้อีกเหรอ แต่ก็มีหลายคู่นะในวงการบันเทิงบ้านเรา

เป็นคิงใครเป็นควีน นะ ฉันว่าใครอย่างนี้ใครใคร

ไฟ นักธุรกิจนั้นอาจจะเป็นควีนนะ อ่าหวานหวาน เหมือนคนเนี้ย
พูดเองนะ เหมือนคนนี้ เหมือนคนนี้คนนี้อยู่ดีเมื่อก่อน

ฟังแล้ว ดี สรุปนักธุรกิจรวยไหม
รวย รวยทั้งคู่ รวยทั้งคู่แล้วรวยและหล่อและเด็ก นักร้องแก่กว่าด้วยเนาะ โอเค ไม่ไม่แก่นักร้องเด็กกว่า
พีททองเจือรักษาคนป่วยได้ โหยานแม่มา จริง เดี๋ยวกลับมาเล่าให้
ฟัง พี่ธง พี่ธงเจอไหน โอ้โห ฉันจำได้ เมื่อก่อนฉันเต้นอยู่ไปเนี่ย เฟก เฟกริมถนนนะ รถผ่านไป สุดยอดครับผมคึกคักตักบริ คุณนี้คุณจะไปเต้นไหน มาวันนี้จะไป อ๋อเฟก เฮ้ย
ผ่านมาบางทีสิบโลพรวด ไม่ไปเที่ยว นอน แล้วตอนนี้อยู่ไหนวันนี้เขา อ๋อนอนอย่างจริงพรุ่งนี้ทำงานอีกไหม

เอาอย่างนี้คุณเคยร่วมงานกับพีชทองเจือป่ะ

เขาจะบอกว่าล่าสุดเมื่อประมาณสักก่อนสงการเมื่อไม่กี่วันเนี่ย

ตัวเองเนี่ยเคยเวลาขับรถแข่งเนี่ย
เขาเห็นตัวเองเนี่ยออกมา

พี่ต้องเจอเขาก็มาพูดถึงว่าการรักษา

เขาสแกนได้เลยว่าในร่างกายของคุณเนี่ย

พีชเหรอ แล้วเขามาเจอเธอไหม พี่พีช
เจอพี่หนุ่มไหม แล้วชวนกันไปดูดาว เจอ

คือแต่คุณจะไปว่าเขาเป็นศัยศาสตร์ไม่ได้

คือเขาเหมือนแบบว่าเราเคยอ่านนิยายนิยายวิทยาศาสตร์ไหม

เอาเอาหลักอ้างอิงเหมือนกับเหมือนกับการนั่งสมาธิ
แต่ว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์พี่พศก็คือสมมุติว่าเวลาที่เขาอยากจะ
อ่าเป็นแบบเนี้ยเขาก็จะต้องแบบเพ่งหรือมีสมาธิกับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย

หรือเวลาที่เขาไปนครสวรรค์ไปที่เขากระลา
เขาบอกว่าถ้าสมมุติคนจะรู้ว่าการรักษาเนี่ยเป็นยังไง
ให้ไปที่เขากระลาที่จังหวัดนครสวรรค์

จุดจุดของประเทศไทยที่สามารถเชื่อมกับนอกโลกได้

มันจะเป็นกลุ่มกลุ่มไปแล้วเหมือนดรเอ่อดรเทพนมเมืองแมน อาจองค์เขาก็เชื่อ ดรอาจองเหรอ โห เรียกอาจอง อาจอง ดรเทพนมเมืองแมนกับดรอาจองค์เนี่ยอย่างดรอาจองค์
เป็นบุคคลถือว่าเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกทั้งสองคนเขาเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวตอนนั้นอย่างดรเทพนมเมืองแมนเนี่ยเขาก็พูดเลยว่ามนุษย์ต่าง
ดาวมาเยี่ยมเขาอยู่ที่บ้านอยู่เรื่อยๆวันดีคืนดีไทย

เดี๋ยวมามาทุกคนมาเจอบ้านบ้านอยู่แถววิภาวดีนี่

แล้วเขาก็สัมภาษณ์กับฉันว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาอะไร
อีกิจบอกอาจารย์รับยาหรือยัง

ไม่คุยเลยเหมือนให้กูรับยาแล้ว เมื่อกี้จะถามอยู่มดดำรับยาช่องสองอยู่
กิจศรีภูมิเศษชั่วไงเธอตั้งแต่
ฉันอยากจะสัมภาษณ์เขามากเขาก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ย
ในอีกไม่กี่ปีสิ่งที่พวกเราหัวเราะกันอยู่เนี่ย
เราจะเจอมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเหมือนเจอฝรั่ง
มามาเยี่ยมเรา เขาบอกว่ามาก็เป็นเหมือนคนแบบนี้ อืม
แต่เขาเป็นมาในคาบของคนนี่แหละ
แต่พี่พีชทองเจือบอกตอนนี้ณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย

มันเป็นกลุ่มของเขากลุ่มที่ที่มีความเชื่อเรื่องโลกต่างดาว
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นล่าสุดพี่พีชลงรูป
เพื่อการเตือนภัยเขากลานั่นคือกลุ่มของเขา อืม
หรือแพทย์แผนอนาคต

แต่อันนี้คือแพทย์แผนอนาคตนะครับ scanning hearing นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าซึ่งคนใกล้ชิดบอกเป็นรูปเมื่อหลายปีก่อน

และมีกลุ่มคนเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวกลุ่มประสานงาน
เพื่อการเตือนภัยว่าอีกหน่อยภัยพิบัติกำลังจะมา
โดยการนัดรวมกันเป็นประจำคุณพีชก็จะมีพลัง
ซึ่งสามารถรักษาคนไข้ได้แต่วันนี้ล่าสุดคุยกับพี่พีช
พี่เขาบอกหยุดแล้ว เพราะมันเป็นกรรมใครกรรมมัน เขาหยุดแล้ว

ถ้าสมมุติไปวุ่นวายกับคุณมากเนี่ยมันจะมาแบบว่าเข้าตัว
มันจะมาเข้าตัว คุณ เข้าใจไหม นี่ไงพี่ พี ทก็เลยหยุดเพราะว่ามีช่วงหนึ่งพี่พี ทป่วย มาตกลงมนุษย์เว

เขาเรียกว่าแพทย์แผนอนาคต

เอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะรีบพามดดำไปโรงพยาบาล
โอ๊ย

วันจันทร์เรายังมาอยู่กันสามคนอย่างนี้นะฮะ เออนะ

เมาก็อย่าขับรถเยอะ ครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาคิด

แยกแยะแล้วก็สวัสดีฮะ